สวัสดีครับยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับสถานการณ์พายุปลาบึกนะครับแน่นอนตอนนี้หลายคนใจจดใจจ่อ
รอฟังสถานการณ์อัปเดตว่าล่าสุดเป็นอย่างไร
เพราะว่าอย่างที่คุณน้ำแข็งได้บอกนะครับ
ว่ามีการอัปเดตการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้ใหม่
มาดูกันหน่อยนะครับว่ามีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์เส้นทางดังที่ปรากฏอยู่ในกราฟิก Immersive
คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เนี่ยนะครับว่ามีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ในเส้นทางรอยต่อระหว่างจังหวัดชุมพรกับจังหวัดสุราชธานี
ผ่านในช่วงประมาณวันที่ห้าวันที่หกลงทะเล
นี่คือการคาดการณ์ก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็ล่าสุดการคาดการณ์ใหม่มีการประเมินสถานการณ์ต่างเกิดขึ้น
แล้วก็มีการวางจุดต่างที่พายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ผ่านแบบใหม่
เป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ตอนนี้มาตรวจสอบกัน
แน่นอนจุดที่ต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษหลังจากนี้
ก็คือในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
จะเป็นจุดที่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้เคลื่อนตัวผ่าน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการคาดการณ์สภาพอากาศ
ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากนี้เป็นอย่างไร
ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวหรือว่าใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าว

แน่นอนครับในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็จะเป็นจุดที่ต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์พายุ
ที่จะมีการเคลื่อนที่ผ่านเต็ม
จะสังเกตว่าในระยะช่วง สองสาม วันนี้ฝนจะตกในพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ
โดยเฉพาะช่วงหนึ่งทุ่มของวันที่สี่เป็นต้นไป
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ห้า
จะเป็นช่วงที่พายุเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
จะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
ดังนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวคงจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่มั่นคงแข็งแรง
หลังจากนั้นสถานการณ์จะค่อยดีขึ้นตามลำดับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าภาพรวมล่าสุดตอนนี้จากการตรวจสอบ

ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเข้าสู่บริเวณอ่าวไทยของเรา

หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จากการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียม
เพราะว่าขณะนี้เองพายุลูกนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
มีการดูดเอาลักษณะของก้อนเมฆดูดเอาความชื้นดูดเอาฝนที่อยู่บริเวณรอบ
เข้าสู่ศูนย์กลางของตัวพายุ
ซึ่งจะทำให้ขณะนี้เองเนี่ยนะครับตรงกลางพายุมีฝนมีความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นเรด้าตรวจสอบฝนสีเหลืองคือฝนตกหนัก
จะสังเกตว่าส่วนใหญ่จะไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างซะส่วนใหญ่

สังเกตว่าลักษณะยังคงเดิม
แต่ว่าทิศทางการเคลื่อนที่มีการเขยิบลงมา

จุดไหนจะเป็นจุดที่ต้องเตรียมรับมือเต็ม

จุดที่จะต้องเตรียมรับมือจุดแรก
ซึ่งพายุจะเขยิบลงมาต่ำนิดนึง

หลังจากนั้นใช้เวลาต่อเนื่องประมาณค่ำคืนนึง

ดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่
ในพื้นที่ที่พายุผ่านก็จะมีฝนตกค่อนข้างเยอะลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับพายุนั้นไปดูดเอาอากาศเย็นจากตอนบนลงมานะครับ
จึงทำให้ในตอนนี้ครับหลายพื้นที่กรุงเทพมหานครเองก็ได้รับรู้ถึงลมเย็นๆที่พัดเข้ามาแน่นอนครับ
หลังจากนี้คงต้องติดตามต่อเนื่องเพราะว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงเส้นทางเปลี่ยนแปลงความรุนแรงรวมไปถึงพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ